ไปดูที่บึงการกันหน่อยนะคะตำรวจเซกาค่ะคุณผู้ชม
ไปรวบผู้ชายคนหนึ่งเมายาบ้าบ้าสมชื่อค่ะ
บ้าแล้วก็คลั่งด้วยนะคะไปขู่ฆ่าชาวบ้านอะ ครับ

ก็ไม่รอ

โอ้ถ้ามีเพื่อนบ้านแบบนี้นะคะกินยาพาราทุกวันแน่เลยแล้วเห็นไหมฮะ
ใส่กางเกงในตัวเดียววิ่งออกมาแบบนั้น
ถือมีดบ้างไม้บ้างวันดีคืนดีก็ถือไม้

กับเด็กก็เอากับผู้ใหญ่ก็เอาไม่กลัวใครทั้งสิ้นค่ะ
พฤติกรรมแบบนี้เป็นปีแล้วนะคะ

คุณผู้ชมสุดท้ายไม่รอดค่ะ
เพราะตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์จะหลบหนีไปนะคะ
ตำรวจโรงพักเซการวบตัวได้แบบนี้ค่ะ

สักเต็มหลังเลยผู้ชายคนนี้ชื่อว่ายิ่งยงสุขทนอายุสี่สิบห้าปี
เป็นชาวบ้านที่บ้านเซกาใต้อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาลนั่นแหละค่ะ
ยิ่งยงตอนที่ตำรวจจับได้เย็นแน่แน่ยิ้มด้วยนะยิ่งยงอันแน่ยิ้มค่ะ
ให้การวกไปวนมาอ้างบอกว่า

คือจริงผมไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนเหตุการณ์ล่าสุดผมทนไม่ได้
คืออะไรยิ่งยงอธิบายความซิ
ยิ่งยงบอกว่าผมไปเข้าห้องน้ำจู่ได้ยินเสียงคนข้างบ้านมาพูด

ผมกะออกไปกะว่าจะไปถาม

พอไปเจอปุ๊บไอ้คนข้างบ้านถือมีดออกมาก่อน
ผมก็เลยต้องหาอาวุธมาป้องกันตัว
เหรอ พอตำรวจเค้นไปเค้นมายิ่งยงบอกว่าอ๋อเอางี้นะ
ผมเป็นคนสมองไม่ค่อยดีต้องกินยาระงับประสาทเป็นประจำ

แล้วยังไงต่อสารภาพก็ได้จริงผมเสพยาบ้า
เออ ก็แค่นั้นแหละพูดประโยคนี้มาตั้งแต่แรกจบตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ก็แค่นั้นแหละ
นี่ค่ะสุดท้ายถูกรวบตัวไปที่โรงพักนะคะดำเนินคดีในข้อหาก็คือ
เรื่องของพรบยาเสพติดนะคะทีนี้เพื่อนบ้านหน่อยถามเพื่อนบ้าน
คุณวิเวียนบอกว่าโอ้โหยิ่งยงเนี่ยนะมันอัลวาดเป็นประจำเลย
ก่อเรื่องโอ้โหสวยด้วยพี่เบิร์ต

เพื่อนบ้านของยิ่งยงค่ะชื่อว่าคุณวิเวียนบอกว่าบางครั้งนะ
ถึงขั้นจะขู่ฆ่ายายของตัวเองขู่ฆ่ายกครัวแล้วมาขู่บ้านคุณวิเวียนด้วย
บอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายเลยนะถ้าถ่ายคลิปแล้วไปโพสต์ในโซเชียล
คุณวิเวียนบอกว่าเออแล้วแต่
โอ้ยเป็นห่วงคุณวิเวียนจังเลยอะ
ถ้ามีเพื่อนบ้านติดยาแบบนี้ เขาโอเคแล้วตำรวจรวบตัวไปแล้ว
ดีไม่ดีอาจจะมีสามีอยู่